คุณลุงท่านหนึ่งแกมีความพิการขาอยู่แล้ว

แล้วเพราะเอิญไอ้บ่อขยะนั้นมันมีถังขยะที่มันเสีย
แล้วมีคนเอาลวดไปพันเอาไว้
และแกถูกลวดที่ถังขยะอันนั้นทิ้มขา
คือถังขยะเสียแล้วเอารวดไปพัน
ถังสีเขียวเนี่ยตูดมันพัง
แล้วมีคนเอาลวดพยายามไปรัดเอาไว้

คุณผู้ชมเลือดไหลออกจากตัวแกจนแกเสียชีวิตอะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นหลุมขยะที่เขาขุดเอาไว้

ข้างโรงรถร้านจำหน่ายอุปกรณ์การก่อสร้างที่บ้านหนองกา
อยู่ที่ปราจีนบุรีจังหวัดประจวบอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ชาวบ้านไปเจอร่างของคุณลุงสำรองสุขอิ่มอายุหกสิบปี
จริงแล้วแกพิการทางสมองแล้วแกก็ขาไม่ค่อยดีด้วย
แกก็เอาขยะไปทิ้งนะฮะจริงแล้วสิ่งที่แกเป็น
แกเคยประสบอุบัติเหตุเมื่อหลายสิบปีก่อน
ตอนคนไปเจอแกนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ที่พื้น
มีคราบเลือดเต็มไปหมดแห้งติดขาไปหมดเลย
นะแล้วคนก็สงสัยว่าเอ๊ะก็เป็นอะไร

มีคราบเลือดของแกติดอยู่ด้วย
แล้วเลือดก็เต็มไปหมดเลยนะคุณผู้ชมทำให้แกเสียชีวิต
ทีนี้จากการตรวจสอบตามร่างกายนะฮะของคุณลุงสำรองเนี่ย
เจอที่หน้าแข้งมันมีลวดแทงอยู่
นี่นี่รูขนาดนี้คาอยู่เลยคาอยู่แบบนี้
โอ้โหแล้วคาดว่าแกเนี่ยโดนแทงจากไอ้ถังขยะนี้
แล้วก็ทำให้แกเนี่ยพอโดนแทงเสร็จปุ๊บแกลื่น
ด้วยความเจ็บแกลื่นแกก็ตกลงไปในหลุมขยะอีกทีหนึ่ง
นะคุณผู้ชมแกพยายามจะลากถังไว้ที่เดิม
แกก็หมดแรงด้วยประกอบกับแกก็เป็นคนสติไม่สมประกอบด้วย
คว่ำหน้าหมดแรงเลือดไหลหมดจนเสียชีวิตครับ
เพราะจังหวะที่เกิดเหตุไม่มีคนเห็นไง
เสียเลือดมากอาจจะไปโดนแทงโดนเส้นเลือดใหญ่เนอะ

ตำรวจก็เลยให้กู้ภัยมานำร่างแกส่งชนสูตร
แล้วก็ให้ญาตินำไปประกอบพิธีต่อไปนะครับ